คุณผู้ชมครับเอาใจคนรักเครื่องบินกันหน่อยครับ
ราคาหุ้นผันผวนพอสมควรเหมือนกัน นโยบายบริษัทก็เปลี่ยนแปลง
เพราะว่าต้นปีที่แล้วมีนโยบายจะปรับลดคน
หลังจากที่ได้รับนโยบายใหม่ของประธานาธิบดีคนปัจจุบันของสหรัฐ
จะนำสิ่งดีมอบให้กับลูกค้าทุกคน
เป็นรุ่นล่าสุด และเตรียมพร้อมแล้ว
ทดสอบฝูงบินสัปดาห์นี้แหละครับ
ล่าสุดเนี่ยเปิดตัวโอ้โหสวยงามครับ
คุณสมบัติพิเศษก็คือประหยัดเชื้อเพลิงแล้วก็ลดการปล่อยมลพิษ
โดยลดการปล่อยมลพิษมากกว่าคู่แข่งด้วย
ให้กับลูกค้าสายการบินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือปีหน้า
ซึ่งตอนนี้ยอดสั่งซื้อแล้วเนี่ยรวม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ลำจากลูกค้าทั่วโลกครับ
ลูกค้ารายแรกที่จะส่งมอบก็คือสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์
และเตรียมจะขึ้นบินทดสอบเที่ยวแรกสัปดาห์นี้แหละครับ
โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
มีผู้โดยสารใช้บริการมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านคนใน ห้าร้อยสามสิบ เส้นทางทั่วโลกนะครับ